วันนี้มวยของเราดุจริงๆครับ มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ
ฝ่ายน้ำเงินมังกรเพชรสงสสกสุไหงยิมครับใช้เวลาหนึ่งนาทีสี่สิบวินาที
ถือว่าเป็นการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่สวยงามนะ
เดี๋ยวรับไปเลยครับ สามพัน บาทจากกาวซีเมนต์จระเข้เขียวครับแล้วก็ค่าใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยรับจากพี่ชัยเพิ่มเติมนะ
ส่วนคู่ต่อไปจะจบยกไหนนี่น่าสนใจเลยนะครับอ้าววิทยามา

ชื่อยุทธวิชัยแสนโคตร อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชัยมงคลปอ่าวทะเลบางสะเลยกที่สองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจรวดศึกกกรรมนาศชื่อเกียงไกร
ธนันไทยสงฆ์อายุ สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบแปด แพ้ สิบห้า ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
มุมแดงนี่ได้เรื่องของกระดูกมวยประสบการณ์มวยจะเหนือกว่านะพี่ชัยนะ
ส่วนน้ำเงินนี่ได้สดนะครับรูปร่างสูงยาวครับ
พิกัดเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง

น้ำเงินมาลดไปจุดห้าครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินก็มีคุณ กัมปนาทชูสุวรรณครับ
หัวหน้าคณะค่ายมวยกกัมปนาศนะครับ
ประธานมวยไทยเมืองแปดริ้วขึ้นมาถอดมงคลให้กับจรวดศึกครับ
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีของมวยคู่นี้ครับ
พันเอกจีรวัตรอินเอี่ยมครับ
เดินทางมาเร็วนะครับวันนี้มาถึงรองคู่เอกแล้วครับ
อย่างที่เรียนไปนะครับคู่หนึ่งคู่สองน็อกคู่นี้จบยกไหนน่าสนใจ
คุณชอบใครเก๋ากับสดครับ
ให้คะแนนสามคนท่านผู้ชมครับนรินทร์ผ่องหิรันอำนาจสายฉลาดอนันต์เมฆสวรรค์
ผู้ห้ามบนเวทีนะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม
กางเกงสีแดงกระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยดีกว่านะครับ
ดอกไม้เงินปพงสว่างจากสารคาม
น้ำเงินจรวดศึกกกรรมนาศจากโคราชนะครับ
ค่ายนั้นอยู่ที่พนมสารคามของคุณกัมปนาทชูสุวรรณ อืม
จะเป็นศึกมุมน้ำเงินหรือเปล่าพี่ป่าวันนี้นะ
ดูชื่อเสียงประกบกันแล้วนี่นะ

จากมั่นใจอาจจะถอดใจก็ได้นะ
สู้ดุดันจิตใจเกินร้อยแน่นอน
ไฟล์สุดท้ายแดงแพ้น็อกน้ำเงินชนะน็อกมา
สภาพร่างกายไม่ต้องพูดถึงน้ำเงินเขาได้เปรียบแน่
เพียงแต่ว่าวันนี้อาวุธของฝ่ายแดงจะหยุดน้ำเงินได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

ซูจีบะหมี่เกี้ยวในยกที่สามสลาตันโตโยต้าระยอง
จาตุมากระซิบข้างหูก่อนขึ้นชกนะ

วันนี้ไม่แพ้จตุมั่นใจขนาดนั้น
มั่นใจสิกับกูซ้อมเอง ดูแลเองดูแลเองจตุ
ก็เห็นพูดแบบนี้ทุกไฟล์เลยเนี่ย เดี๋ยวดูไฟ
นี้เดี๋ยวดูไฟล์นี้จะกู้ชื่อคืนได้หรือเปล่า นี่แหละ
ยอดมวยไทยรัฐก็บอกแล้วนะ
บะบั้นหมอไอ้กีจากัวเนี่ยแฟนมวยหน้าตู้อย่าไปต่อเพลินมันพลิก ตลอดเออ

อย่าไปต่อจีจากัวบะบ้านหมอ

ศึกยอดมวยไทยรัฐ เอาคู่นี้อีกคู่หนึ่งนะ
เป็นไปได้หลายคนก็บอกว่าของจาตุเหนือกว่าเห็น

แล้วซ้ายแลกขวาด้วยท่านผู้ชมน่ารักเลย
น้ำเงินใหญ่กว่ากระดูกเป็นรองนิดนึง
แต่ดูตั้งใจมากเลยนะวันนี้น้ำเงิน

กระดูกมวยเป็นรองฝ่ายแดงเยอะเลย ใช่

นี่เห็นไหม ต้อง เตะต้อง ต่อยอาวุธต้องออกคุยกันไปนานหน่อย คุยกัน นานหน่อย

และรุ่นน้องสาดมาละหนึ่งแข้ง

วันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นลิฟต์ของจรวดศึกนะ

จาตุลงลงลิฟต์มาหน่อยลงมาหน่อย

ไฟล์นั้นก็เจอเสือใหญ่เข้าไปนะ

จนต้องโปรโมเตอร์ทรงชัยต้องจัดให้เจอกันใหม่

อัครมหาความยิ่งใหญ่เลยนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า

พบกันที่ราชดำเนินนะครับ แต่ว่าเกมของคู่นี้ก่อน หมดยก โอ้บรรยากาศในสนามของเราวันนี้นะครับ
แฟนมวยนั่นขนาดเลยครับ ครับ นี่ครับเสี่ยชายครับสุโขทัยหรือ

ครับ แล้วก็มีคุณมานะผลนำโชค อ่า

ครับ คุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ

มานั่งชมถึงขอบสนามครับ

เข้มข้นทุกคู่เลยนะครับ

ยังไม่เห็นยังอุบไตไว้อยู่นะครับ

มวยมวยคู่นี้นะครับฝ่ายแดงนี่ประสบการณ์เยอะ

ฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าน้อยเนี่ย

สูสีกับฝ่ายแดงเลย อายุอ่า

ติดตามยกที่สองครับ

จิอาจารย์นะเขาบอกว่าสองคู่ผ่าน

ดีคู่ที่สองสลาตันก็เหนือมา

ดีดอกไม้เงินดอกไม้เงินดีกว่า

นี่ไม่รู้นะ ดูชื่อมั่นใจเห็นรูปร่างแล้วก็ถอดใจเลยเออ
ไปดูชื่อแล้วเล่นนี่ไม่ได้เลยนะดูชื่อแล้ว

โอ้โหศอกสั้นสวยงามครับ
พี่เกี่ยวมาเค้นมา

ตีไม่ได้นะค้ำเลย ปกติปอพงสว่าง

ดูมีศอกตรงศอกเนี่ยอาจจะอันตรายแต่

ถ้าถอดใจถอดหัวเมื่อไหร่ก็แม่ เอาละ

ครับ ดอกไม้เงินมาแต่ว่า

ซ้ายหมัดซ้าย หมัดขวาแข้งขวา

สลับด้วยอะดิ เอาละไม่สนนะรุ่นพี่มา
จากไหนไม่ไม่สนอะ จะชนเหรอ
ได้ชนแล้ว บวกเหรอบวกบวกด้วยเกาะใน

นี้ตียากแล้วไล่แขนไปมา
ตีลำบากแยกดีกว่า

โค้งแรกเอง กรรมนาศสั่งเดินอย่าง
เดียวแล้วตอนนี้ เอาวงใน ฟันด้วยศอกซ้าย
ทางป่าสวนคืนสวนคืนงัดศอก
ไปเรื่อยครับดอกไม้เงิน ดอกไม้
เงินแดงอ้าวแตกบนแตกไหม

พอดีเลย ดูไม่นี่เลือดจะไม่ออกนะไม่เป็นไร ออกมา
นิดนึงนี่แล้วแข้งซ้ายออกแล้วออกแล้ว
ดูแข้งซ้ายออก เออเลือดก็ออกด้วย
มีเรื่องหมอหมอหมอทำงานได้นะคู่นี้เอาละ
สุดมันเลยนะ ตื่นเต้นมี

ได้แล้วแบบโอ้โหจิ้มจิ้มลำตัว
ตัว เล่นโอ้เล่นเป้าใหญ่ เฮ้ยมีสะดุ้งมี สะดุ้ง

แรงนะแต่ละมานี่โอ้โหแม่แข้งซ้ายอีกแข้งซ้าย
ตีนขวาแน่นด้วยดูศอกสั้น
โอ้โหแลกกันสนุกเลย หัก ล้มลงไป เอา ลง ไปเอาละเอาละ ลง

ตานิดนึง วันนี้ แข้งขวา
มัดขวาของไอ้เจ้าดอกดอกโอ้โหเจอซ้าย
สวนด้วยศอก หมดยกที่สอง ครับมวยรองคู่เอกของเรา

ฝ่ายน้ำเงินนี่สับศอกเข้าไป

แตกเลยนะครับ สับศอกซ้ายเข้าไปนะ
เห็นแผลเลือดออกเลย

ใช้ตามข้างถนน อ่า

นะครับ พี่เลี้ยงหลบ

แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาด
หากันครับ แม่ผู้ใหญ่ใจ
ดีท่านใดมีสตุ้งสตังค์อยาก

ติดต่อได้โดยตรงครับ เอา

ที่สาม ท่านผู้ชมสองคู่

นี้ ยกที่สองแดงแตกมาแล้ว

เปิดเกมมาแล้ว ซ้ายแลกขวา ซ้าย กับ ขวา
นี่ไง แข้งซ้ายเริ่มออกแข้งซ้ายเริ่มเตะขยับ

คือจรวดศึก น้ำเงินนี่ถ้าไม่

เจอขวาติดแขนนี่ครับ
โต้คืนอ้าวแข้งขวาเข้า อ้าวนี่มี

นี้คู่นี้มาจรวดศึกศอกมา

สู้ด้วยศอกในเลยงัดเลย
ศอกหงาย ซ้าย

เตะเนื้อเน้นทั้งสิ้นเจอศอก
ยุบก็แล้วกันนะ ลุ้นในแล้วครับจรวด
ศึกพยายามลูดมา

มันไม่ชอบลำตัวเท่า

สูตรแล้วแทงแหลมต่อเลย มาโดนไปสองเม็ด

เออ แม่มันต้องใช้ความ

นี่ก็โดนตีนขวาก่อนอะ ตีนขวา
นี่ไงระวังต้องระวังตีนขวาด้วย
ขยับแล้วออกซ้ายไหม งัดขวา
มาแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่หนักแรง
เกินนะดอกไม้เงิน เจอซ้ายบ้าง
ซ้ายบ้างแม่มันเข้มข้นแล้วครับแม่เอา

คู่นี้คุณผู้ชม รับเลยหรือเปล่ารับเลย
หรือเปล่าไอ้เจ้าดอกไม้เงิน เอา
ศอกเน้นศอกเอาเดินไม่
เดินจรวดจรวดนิ่งนิ่งนิ่งนิ่งเจอศอกนอกแทงโอ้

อีกโอ้ต่างฝ่ายต่างแรกสุดมัน
โอ้โห แลกกันแบบไทย
มีใครอยู่ไปแล้วแบบนี้ ยอดมวยไทยรัฐ
โดยปรมาจารย์ทรงชัย สุขมันมัน ต้องแบบ

นี่ไง โอ้ยแหลมเฟี้ยวเลย คุณเอ้ย

แทงไปสองเม็ดนี้เสียหาย
เสียทรงเลย โอ้โห สารภาพเลย เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมครับ
โอ้โหต้องยอมเลยแทงเข้าสองสาม
นี้นะ บอกพี่ป่าว่ายังไงว่า

ที่สามยกนี้คู่นี้มายกสามอีกแล้วพี่ป่า

เฟี้ยวๆเลย โอ้โ หอย่าง นี้ต้อง

ได้ดีเลยอะ อืมแล้ว ต้องดูอ่อนลงมาหน่อยแล้วนะ

เฟี้ยวเลยท่านผู้ชมครับเป็นอันว่า

ทีเคโอดอกไม้เงินปอพงสว่างไป
ในยกที่สาม สามคู่เลยนะครับแสงตะวัน

สลาตันโตโยต้าระยองแพ้

ยิมยกสามดอกไม้เงินปอพงสว่าง
ทีโอจรวดศึกกกรรมนาศยกสาม
ศึกมุมน้ำเงินแง่ครับเดี๋ยวพักสักครู่